กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดทำร่างแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ครับและให้เป็นไปตาม สี่ ยุทธศาสตร์สำคัญของทางกระทรวงเพื่อประโยชน์ของสุขภาพประชาชนเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยความคืบหน้าการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าทางกระทรวงนั้นได้ทบทวนการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพฉบับที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ
ผลการประเมินการพัฒนาในระยะครึ่งแผนพบว่าแนวโน้มการป่วยด้วยโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมยังไม่ผ่านเกณฑ์และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่วนด้านพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องยังพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ
สำหรับร่างแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
กำหนดทิศทางการพัฒนามุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านของระบบสุขภาพ ห้า เรื่อง
ประชาชนชุมชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพมากขึ้น
การเจ็บป่วยและตายจากโรคที่ป้องกันได้ลดลง
คนไทยทุกกลุ่มมีสุขภาวะที่ดีลดการตายก่อนวัยอันควร
เพิ่มขีดความสามารถของระบบบริการสุขภาพทุกระดับ
ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสะดวกเหมาะสม
มีบุคลากรด้านสุขภาพในสัดส่วนที่เหมาะสม
มีกลไกการอภิบาลระบบสุขภาพแห่งชาติที่เหมาะสม
มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ
สำหรับ สี่ ยุทธศาสตร์ประกอบไปด้วย
เร่งการเสริมสร้างสุขภาพคนไทยเชิงรุก
สร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในระบบบริการสุขภาพ
พัฒนาและสร้างกลไกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการกำลังคนด้านสุขภาพ
พัฒนาคนและสร้างความเข้มแข็งในการอภิบาลระบบสุขภาพ

เตรียมนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบภายในเดือนตุลาคมนี้ครับ